จะพาไปดูนี่โอ้โหคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าตลาดแห่งนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับกับตลาดเจริญโรธ
งานนี้เขาบอกว่ามีเลขเด็ดโผล่มาด้วย

เดี๋ยวสิใจเย็นแต่ภาพนี้ให้ดูกันก่อน
ให้รู้จักก่อนว่าตลาดเจริญโรธเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร
แรกเดิมทีก็เป็นตลาดธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ

แต่ว่าสุดท้ายไปมากลายเป็นที่รู้จักของเหล่าบรรดา
นี่เลยผู้เชี่ยวชาญ
ด้านการลงทุนเกี่ยวกับตัวเลข

รายเดือนและรายครึ่งเดือน
ก็จะมากันเต็มไปหมดเลยทีเดียว
เพราะว่าเขามีการขุดพบรากไม้และกิ่งไม้จำนวนสามท่อนที่เชื่อกันว่ามีเจ้าแม่นางไม้สิงสถิตอยู่
ผู้ที่ศรัทธาเขาก็มาขอเลขเด็ดตามนั้นแหละ
แล้วก็มีคำเล่าคำล่ำลือ
ลือกันว่ามีคนถูกเลขเด็ดแล้วก็ถูกสลากถึงห้างวดซ้อน
ทีนี้ก็ดังกันไปใหญ่เลย
ล่าสุดคุณผู้ชมครับนี่เลย
นายธานินสมบูรณ์อดีตหัวหน้าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกครับ
ก็ได้มาเป็นประธานนะพิธีเปิดตลาดอย่างเป็นทางการ
นี่เขามีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
พ่อค้าประชาชนทั่วไปก็ร่วมในพิธีเนี่ยมากันเยอะ
แต่งกายกันเป็นอเจ้าชุดไทยโบราณนี่แหละครับ
มาร่วมพิธีกันรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับ
แล้วก็ที่รอคอยอย่างใจจดใจจ่อก็คือบรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหลายนี่ในช่วงเวลาแบบนี้
เฝ้าดูตัวเลขจากกล่องประทัดครับที่ทางเจ้าของตลาดทำการจุดถวายรูปปั้นลุงไข่
หลังจากที่มีท่านนี้นะครับพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดราชบุรณะเป็นที่รู้จักอย่างดีในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย
มาทำการเบิกเนธให้เป็นที่เรียบร้อย
หลังจากที่ประทัดนัดสุดท้ายดังนะ
โผล่ออกมาเป็นเลขเดียวกัน ไม่น่าเชื่อครับมีภาพให้ดูอีกรอบหนึ่งไหม ผ่าน
มีรอบเดียวค่ะคุณ ตาดีได้ค่ะคุณ รอบเดียวเหรอว้า
เดี๋ยวอ่านข่าวรอภาพแป๊บนึง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วรอบเดียวพอ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจตรงนี้นี่แหละครับ
ว่าไอ้เจ้าตัวเลขที่มันซ่อนอยู่ในกล่องประทัดเนี่ย
เขาไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร แต่พอมันออกมาเป็นเลขเดียวกันทั้งสองกล่อง ค่ะ
คือจริงแล้วแต่ละกล่องมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่นี่คือมันบังเอิญเหมือนกันเลย
นี่ภาพช้าช้าแล้วก็ ภาพนิ่งแล้วล่ะ อันนี้ไม่ใช่ภาพช้าคุณ
อันนี้ภาพภาพนิ่งใช่ไหม อุ้ย เอออันนี้ภาพนิ่งแล้ว